ของสองแชมป์นั่นก็คือบุรีรำเจอกับทางเมืองทองนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งสองทีมก็เป็นแชมป์

แล้วก็มาเจอกันผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ

ดังนั้นเนี่ยติดตามรายงานความพร้อมได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อนะครับ

ก็สมัยนี้ทีมันก็สูสี
แล้วพี่มาอยู่แค่ที่แบบว่าใครจบชัวร์กว่า

เพราะว่าปีที่แล้วเราพ่ายให้กับเมืองทองไป

แล้วก็คว้าแชมป์มาอยู่ในบ้านบุรีรำให้ได้ครับ

จะต้องโคจรมาพบกันอีกครั้งในฟุตบอลเยาวชนโค้กครับ
คว้าแชมป์ครั้งแรกของตัวเองในรายการโค้กครับ
จากจุดโทษของสุประวีมีประทัง
ดังนั้นความสำคัญของเกมแมชนี้
คือการป้องกันแชมป์และการทวงแชมป์ไปพร้อมกัน

เหลือผู้เล่นหลักจากชุดคว้าแชมป์ปีที่แล้วอยู่เพียงไม่กี่ราย
ผสมกับผู้เล่นฝีเท้าดีในบางส่วน
ผู้เล่นอาจจะไม่แข็งแกร่งในแง่ประสบการณ์เท่ากับปีที่ผ่านมา
แต่ทุกคนล้วนมุ่งมั่นที่จะป้องกันแชมป์

ยังไม่เสียประตูแม้แต่ประตูเดียว
นับตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบชิงชนะเลิศ

แต่ความฝันในการป้องกันแชมป์ไม่ไกลเกินเอื้อมเช่นกัน
ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศอีกครั้งหนึ่งแต่ทีนี้ผลแพ้ชนะ ในรอบชิงชนะเลิศเราก็ต้องมาดูอีกทีว่าเราเราสามารถป้องกันแชมป์ได้หรือเปล่า ก็ฝากแฟนบอลเมืองทองนะครับสองปีแล้วกับบุรีรัมย์ เราก็จะพยายามทำให้ได้ครับผมแล้วก็จะเอาแชมป์กลับเมืองทองครับผม ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
สามารถเข้าชิงชนะเลิศจากการพลิกแซงชนะอสัมชัญยูไนเต็ดด้วยลูกโทษที่จุดโทษ
ชนิดที่ไม่น่าจะกลับมาได้แต่พวกเขาทำได้
กำลังของทีมประสาทสายฟ้าชุดนี้มีนักเตะจากทีมในสโมสรชุดใหญ่ถึงห้าราย
ทัพโดยชวัฒน์วีรชาติ รวมถึงอานนท์อมรเลิศศักดิ์และสิทธิโชคกันหนู
ด้วยความมุ่งมั่นที่จะทวงแชมป์คืน
และวลีที่ว่าแพ้ใครก็ได้แต่ไม่แพ้เมืองทอง

แชมป์อีกครั้งเพราะว่าเป็นถ้วยที่เราตั้งใจมากครับ ก็ผิดหวังไป
จะทำให้ดีที่สุดก็จะเอาแชมป์กลับบุรีรัมย์ให้ได้ครับ ยากขนาดไหนผม

ได้ไหมแค่นั้นเอง ศึกครั้ง

ทีมเดียวเท่านั้น แต่จะเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหรือ เอส ซี จี เมืองทอง
ติดตามการถ่ายทอดสดรอบชิงชนะเลิศทางไทยรัฐทีวี สดจากสนามทูปะเตมี
สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับ วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี